หลังจากนายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
การเลือกตั้งจะอยู่ในช่วงสองกุมภาปีหกสอง
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
กรกตประกาศให้ผู้ที่ประสงค์จะไปจดแจ้งชื่อพัก
ไปเริ่มวันแรกที่กรกตแล้วจะมีอีกสี่วัน
ดูรายชื่อพักที่ไป จดแจ้งกรกตเนี่ย
วันแรกเนี่ยสี่สิบเอ็ดพักแล้วครับ
พักแล้วก็แปลว่าคึกคักพอสมควร
พักที่มีชื่อระดับที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้มาเนี่ย
หลายพักนะครับที่คนรู้กันแล้วว่าไปตั้งพักแน่
เช่นพักปฏิรูปของคุณภัยบูลนิติตะวัน
ถัดมาก็ พรรค พลังพลเมืองไทย ที่คุณสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์ไปจดแจ้ง
พักเพื่อชาติไทย อันนี้ สื่อมวลชนเขาบอกว่า
คนที่เปิดตัวออกมาเป็นภรรยาคนสุดท้ายของพลเอกสุนทรคงสมพงศ์
ชื่ออำภาพันธเนธเดชสุนทร
ครับ ส่วนพรรคที่ มีชื่อเป็นข่าวเมื่อวันศุกร์
แต่ยังไม่ได้ไปจดแจ้งก็มีหลายพักครับ
นี่พักพลังธรรมใหม่
พักพลังธรรมใหม่เนี่ยมาจากพักพลังธรรมเดิม
แต่เนื่องจากภักดิ์พลังธรรมเดิมเนี่ยถูกยุบไปแล้ว
ฉะนั้นเมื่อมาจดใหม่ก็ชื่อว่าพักพลังธรรมใหม่
มีคุณหมอระวีมาชมาดล มาจดแจ้งครับ
ส่วนจะเป็นหัวหน้าพักหรือไม่นั้นยังไม่บอก
แต่บอกว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าพักเนี่ย
เปิดชื่อออกมาเซอร์ไพรส์แน่ อีกพรรคหนึ่งชื่อพรรคไทยศรีวิไลครับ
เออพรรคนี้มีคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
แล้วก็ยังมีคนนี้พ่วงมาด้วยมาร์คพิษบูลครับ
มาร์คพิษบูลที่เป็นข่าวมาตอนเรื่องครูจอมทรัพย์น่ะ
จำได้นะฮะนี่เขาจะมาเป็นรองหัวหน้าพัก
แล้วบอกกรลายจุดสมบัติบุญงามอนง ก็ประกาศว่าจะจดชื่อพรรคด้วย
แม่ชื่อพักนี่ ชื่อพักเกลียนครับ
วัยรุ่นอาจจะรู้จักแต่คนรุ่นเก่าไม่รู้ว่าพักเกลียนนี่คืออะไร
แล้วก็มีพักที่อันนี้คนก็ให้ความสนใจเยอะ
เป็นพักการเมืองยุคใหม่ เป็นพักการเมืองยุคใหม่
คนที่ประกาศตัวออกมาคือดรปิยบุตรแสงกนกกุลครับ
นี่จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็จับมือกับอีกคนหนึ่งชื่อธนทร จึงรุ่งเรืองกิจ
คุณธนทรเนี่ยเป็นหลานของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
แต่ว่าไม่ใช่ลูกหลานอาเซียเฉยนะฮะเขาเป็นนักกิจกรรม
แวดวงรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขารู้จักกันอยู่
ฉะนั้นสองคนนี้เขาจะบอกว่าจะมาตั้งพักการเมืองยุคใหม่
อกนั้นก็มีอีกหลายพักครับเอ่ยชื่อไม่หมด
มีคนไปจดพักนี้ด้วยครับ พักเห็นแก่ตัวฮะ
แต่ได้ยินว่ากรกตบอก ไม่ได้ไม่ได้พักแบบนี้เนี่ย
ชื่ออื่นตั้งเยอะแยะการเมืองเนี่ยเขาต้องการคนเสียสละ
แต่ว่าไปใช้ชื่อว่าพักเห็นแก่ตัว อันนี้เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
แล้วก็พักที่มีถูกจับตามองกันมากอีกพักหนึ่งครับ
พรรคที่น้องชายคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ชื่อคุณธานีเทือกสุบรรณ
ประกาศว่าจะไปจดแจ้งตั้งพรรค ชื่อพรรคนั่นยาวที่สุดล่ะครับ
เพราะเขาใช้ชื่อพักว่าพักมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชื่อยาวอย่างนี้สื่อเขาไม่เอาด้วยหรอกครับ
เขาก็เลยเรียกว่าเป็นพักกปปศ.
แล้วจะมีคุณธานีเทือกสุบันอย่างที่บอกเมื่อกี้ ไปจดแจ้ง
ทำไมคอการเมืองจึงให้ความสำคัญกับพักนี้
จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่า
คุณสุเทพจะกระโดดลงมาตั้งพรรคเองเพื่อหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าก่อนหน้าที่มีข่าวว่าคุณสุเทพจะตั้งพักเนี่ย

พักที่มีอยู่ตอนนี้ พักอื่นที่มีอยู่ตอนนี้
หลังเลือกตั้งแล้ว เอาคะแนนสอสอมารวมกัน
ได้ไม่ถึงครึ่งของจำนวนสสในสภา ห้าร้อยคน
นั่นก็หมายความว่า พักเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
รวมกันสองพักนี้ ยังจะต้องได้เกิน
ที่เหลือเนี่ยจะมีกี่พักก็ตามแต่
ไม่มีทางจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้
เป็นไปไม่ได้ และถ้าสมการเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
ถ้าพักประชาธิปัตย์ ไม่สนับสนุนผลเอกประยุทธ์เป็นนายก
พลเอกประยุทธ์ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกเลย
โดยตัวเลขที่ประมาณการกันอย่างนี้
แต่ว่าพอคุณสุเทพประกาศ
ไม่ใช่ประกาศมีคนประกาศว่าคุณสุเทพจะตั้งพักเอง
มือระดับคนสุเทพอย่างคุณสุเทพก็ทำให้คนเชื่อได้ว่า
พักนี้จะต้องมีคะแนนอย่างน้อยก็น่าจะเป็นอันดับสาม
รองลงมาจากเพื่อไทยประชาธิปัตย์

พักคุณสุเทพจะรวบรวมพักที่เหลือจากเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
ตั้งรัฐบาลแล้วเสนอผลเอกประยุทธ์เป็นนายก

คนจึงให้ความสำคัญกับพักกปปศมาก
แต่ว่าปัญหาก็คือว่า คุณสุเทพจะเดินหน้าเต็มตัวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เท่าที่ฟังดูการปล่อยให้น้องชายคุณธานีออกมาประกาศ
และคุณสุเทพยังเงียบอยู่
อันนี้คนไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณสุเทพเดินหน้าเต็มตัวแค่ไหน
เงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้หรือเปล่า

เพราะถ้าคุณสุเทพเดินหน้าเต็มตัว
มือชั้นระดับคุณสุเทพเนี่ย
เขารู้ครับว่าการทำการเมืองที่จะให้ได้ผู้แทนมาเนี่ยทำยังไง
เขตไหนมีใครเขตไหนใครสู้ได้เขตไหนใครสู้ไม่ได้
ฉะนั้นตอนนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าคุณสุเทพจะมาเต็มตัวกับพรรคกปปสไหม
หรือปล่อยให้น้องชายทำไปแล้วก็ไม่ได้เดินหน้าเต็มตัว
ได้มากี่เสียงก็ว่ากันไปตามนั้น
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา กลุ่มคนที่รวมตัวกันแล้วเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์
ที่เขายังนึกถึงกันอยู่ก็คือว่า กลุ่มสิบมกรา
ที่คุณวีระมุสิกพงศ์นำสสประชาธิปัตย์ประมาณ สี่สิบ คนออกมาตอนนั้น
ตอนนี้ก็ศูนย์สลายกันไปหมดแล้วครับ
ฉะนั้นพรรคกปปส จะเป็นกลุ่มสิบมกราสองหรือไม่คอยติดตามกัน
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องตามดูบทบาทของคุณสุเทพเทือกสุบัน
ว่าจะเอาจริงเอาจังกับ พรรคกปปสหรือ ปล่อยให้น้องๆทำกันไปได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เงื่อนไขอะไรอีกบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้หรือเปล่า
ระหว่างคุณสุเทพกับคนที่มีอำนาจ
ฉะนั้น วันนี้ขีดเส้นใต้การเมืองให้จับตาดูเรื่องนี้
สัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันเนี่ยครับ ขีดเส้นใต้การเมืองก็จะกลับมาใหม่เราจะเห็นความคืบหน้าของแต่ละพรรคชัดขึ้นชัดขึ้นวันนี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ